เซ็กซี่สตาร์รุ่นใหญ่ตัวแม่อย่างพี่โยโกทาคาโน่

หายไปนานจากวงการเรานะครับ
ก่อนหน้านี้สักยี่สิบปีที่ผ่านมา
คือดังเป็นพลุแตกจริงแล้วก็ช่วงหลังมา
ก็อย่างที่รู้กันเนาะรุ่นใหม่ก็เกิดกันเยอะ
เพราะฉะนั้นรุ่นเก่าก็ต้องมีหลบมีหลีกกันไปบ้าง
และล่าสุดเห็นว่าไหนจะกลับมาแล้ว
คุณมันต้องพยายามทำอะไรหน่อยนะฮะ
ก็บินลัดฟ้าไปนู้นแดนกิมจินะฮะ
เห็นมีข่าวเมาส์มาว่าพร้อมขึ้นเขียงให้คุณหมอ
จากโรงพยาบาลชื่อดังเนี่ยแปลงโฉมใบหน้าของเธออีกครั้งหนึ่ง
และแม้ว่าเรื่องสุขภาพของเธอเป็นปัญหา
ถ้าจำกันไม่ผิดนะเมื่อประมาณปีห้าเก้าเนี่ย
โยโกะเขาป่วยป่วยถึงขนาดที่ว่าความจำบางส่วนเนี่ย

แล้วก็นี่แหละปัญหาจากการศัลยกรรมครั้งก่อน
แต่ก็ใจดีสู้เสือนะมั่นใจฝีมือของทีมแพทย์
แล้วก็เชื่อว่าการตัดสินใจแปลงโฉมครั้งใหม่เนี่ย
เดี๋ยวจะได้หน้าใหม่ได้ชีวิตใหม่ที่สุขสมใจ
ไม่เชื่อไปฟังพี่โยโกะค่ะ
ไป ปรึกษาคุณหมอวังดอนโยน

หลีที่ที่หนูไปทำข่าว โรงพยาบาลนานะ

เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เลยไปปรึกษาดู
คุณหมอก็บอกเออมันก็ควรจะแก้จริงอะไรอย่างนี้
โครงหน้าตรงนี้ซึ่งมันก็เสียอยู่
ก็เขาก็เห็นอยู่แหละก็สมควรที่จะแก้จริง

เขาก็เลยอยากจะให้เช็คให้ละเอียด
เราก็เลยไปขอทั้งใบแพทย์ที่เราเคย
ศัลยกรรมอะไรมาบ้างจากโรงพยาบาลกมล
โรงพยาบาลพระมงกุฎเนี่ยคุณหมอเขาก็ไม่อยากจะให้แบบเราจิตตกหรืออะไรอย่างนี้
อยากให้เราแบบมีความมั่นใจ

ใช่เพราะว่าคนป่วยพี่โยคิดว่า

แล้วคนป่วยไม่จำเป็นต้องหมดโอกาสในทุกอย่าง

ทุกอย่างเนาะทุกอย่างทุกอย่างมันมีมันมีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านเสีย
คือการที่เราศัลยกรรมเนี่ยไม่เกี่ยวกับเราป่วย
จริงคนที่แข็งแรงร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วไปทำ
มันก็มีความเสี่ยงและมีความอันตรายเท่ากัน

ถ้าเราเคยทำผิดพลาดประการใดนะ

หรือน้องเองหรือทุกคนนะคะทุกสื่อนะคะต้องขอโทษด้วยขออภัยด้วย
ถ้าโยกลับมาแล้วเนี่ยโยขอเป็นคนใหม่โยขอเริ่มต้นใหม่ชีวิตใหม่
ต้อนรับนะพี่เดี๋ยวหนูรอดูหน้าใหม่พี่เลยตกใจแม่นางอยู่ เสียดิฉัน
สัมภาษณ์คนสุดท้ายก่อนบินเหรอคะเนี่ยนะคะ
พี่โยโกะนะคะไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะก็จะไปประมาณสองอาทิตย์ใช่เกาหลี
ก็เดี๋ยวจะไปพักผ่อนที่ญี่ปุ่นด้วยบ้านเกิดของพี่โยโกะนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ สี่สิบสี่ ค่ะ ฉันเช็ค มาแล้วนะคะ อายุเท่าไหร่อะ หรอ สวยอยู่นะ